เข้าขอบคุณพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

หลังจากถูกสารล้มละลายกลางมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดครับ
จากประเด็นที่เรือเอกสมรักคำสิงฮีโร่
โอลิมปิกเหรียญทองเหรียญแรกของไทยนะครับโดนคำสั่งศาลล้มละลายกลาง
มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดล่าสุดผู้บริหารสมาคมกีฬามวยสากลแห่ง
ประเทศไทยได้นำเรือเอกสมรักเข้าขอบคุณพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ที่ให้ความช่วยเหลือนักกีฬาที่
เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะครับ ซึ่งทางพลเอกประวิตรเชื่อว่าทุกอย่าง
จบลงด้วยดีและเชื่อว่าสมรักและครอบครัวจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง
ขณะที่เรือเอกสมรักบอกว่าดีใจนะครับที่วงการกีฬาไม่ทอดทิ้งหลังจากที่ผ่านมาตนเองนั้น
เคยสร้างชื่อเสียงและความสุขให้กับคนไทยครับ บางครั้งเนี่ยผมเก่งแต่ชกมวยไง เรื่องต่างๆก็เลยเกิดขึ้นมากแล้วก็ เก่งแต่ชกมวยบนเวทีแล้วก็ชอบแบบเป็นนักสู้อะไรเงี้ย ก็เลยมีปัญหาบ่อยๆนะครั
วิตนะครับอบรมเบาๆเราเป็นนักกีฬาเองเก่งแต่ชกมวยนะครับเดี๋ยวปัญหาทุกอย่างนี้ปล่อยให้ทางผู้ใหญ่จัดการดีกว่าเพราะว่ายังไงซะสมรักเนี่ยก็คือคนของสมาคมมวยสากลสมัครเล่น
อยู่แล้วนะครับ และนับจากวันนี้นะครับเหลืออีกไม่ถึงหนึ่ง
สัปดาห์ครับจะถึงคิวของศึก วัน Championship Kingdom of Hero นะครับ
พบกับอีลาดีอาสผู้ท้าชิงจากเม็กซิโกและร่วมเชียร์นักสู้ไทยอีกมากมายนะครับ
นำโดยลิกาอิชิเกะเพชรมรกตวสังประภัยและน้องโอไก่ย่างห้าดาววันเสาร์ที่หกตุลาคมนี้นะครับ
แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ติดตามถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ